พอดีมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
แล้วก็เป็นเรื่องน่ารู้ที่อยากจะมาบอกต่อคุณผู้ชมกันหน่อย
คุณผู้ชมกับพี่อุ๋ยเคยได้ยินคำว่าไม้เท้าขาวกันไหมคะ

ไม้เท้าขาวเนี่ยนะคะคือต้องบอกเลยว่ามันคือสิ่งสำคัญสำหรับผู้พิการทางสายตา
เขาบอกว่าคนตาบอดเนี่ยพอก้าวออกไปสู่โลกภายนอกที่ไม่คุ้นเคย
ทุกอย่างมันแปลกทุกอย่างมันดูมืดและทุกอย่างมันดูอุปสรรคดูอันตรายไปหมดเลย
แต่สิ่งที่ช่วยเหลือให้คนตาบอดใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยขึ้น
ก็คือไม้เท้าขาวนี้แหละค่ะ
จนกระทั่งองค์การสหประชาชาติเขาเองก็เล็งเห็นว่าไม้เท้าขาวเนี่ย
ไม่ได้เป็นแค่ไม้ธรรมดาที่ช่วยในการเดินทางอย่างเดียว
แต่มันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่นำไปสู่การแสดงออกถึง
อิสรภาพสำหรับผู้พิการทางสายตาทุกคนด้วย
เขาก็เลยมีการประกาศให้วันที่สิบห้าตุลาคมของทุกปีเนี่ย

ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ ตาบอดตั้งแต่กำเนิดเลยครับ คือเกิดมาแล้วก็หมอนำเข้า
อบแล้วก็ไม่ได้ปิดตา เป็นต้อหินครับไป ผ่าตัดแล้วไม่เห็นครับ ตอนแรกคิดว่าตัวเองเกิดมา บนโลกใบนี้คิดว่าตัวเองจะตาบอดคนเดียวหรือเปล่านะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่กังวลคือพื้นที่
เพราะที่เห็นอยู่ก็คืออย่างเช่นฟุตบาทหรืออะไรเนี่ย
มันไม่เรียบมันไม่เสมอ

กลัวว่าจะสะดุดกลัวว่าจะตกท่อตกถนน

เรายังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นว่าคนตาบอดจะช่วยเหลือตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม้เท้าขาวเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนตาบอด
จะเรียกว่าเป็น อวัยวะส่วนสำคัญของร่างกายเลยก็ว่าได้
ไม่มีไม้เท้าขาวคนตาบอดก็ไม่สามารถเดินทางใช้ชีวิตอิสระได้
สาเหตุที่ต้องเป็นไม้เท้าสีขาวนั่นก็เพื่อให้ผู้ที่พบเห็น คนตาบอด
สีขาวเนี่ยจริงแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่บริสุทธิ์
แล้วก็เหมือนกับเป็นสีที่ให้แสงสว่าง
ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและให้ความสำคัญ
เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอิสระของคนตาบอด
เราไม่มีตุ๊กตาเราก็ต้องใช้ไม้เท้าที่จะไปกับเรา

ไม้เท้าขาวเปรียบเสมือนตาสองข้าง
ที่ต่อเติมเราในการพาเราเดิน

ผมเชื่อได้ว่าคนตาบอดไม่สามารถที่จะเดินทางได้ด้วยตัวเอง

ไม้เท้าขาวก็เหมือนกับคู่ชีวิตนะครับ